ต่อเนื่องเลยนะคะอีกหนึ่งเรื่องก็ยังเกี่ยวกับเรื่องของพระสงฆ์ค่ะ
คุณผู้ชมถามก่อนว่าชอบดูดวงกันไหม คุณผู้ชมล่ะคะชอบดูดวงไหมคือถ้าเกิดว่าหมอดูเป็นคารวาสแบบนี้โอเคแต่ถ้าเกิดว่าหมอดูเนี่ยกลายเป็นพระสงฆ์เนี่ยไม่ได้นะมหาเถรสมาคม ก็มีบ้าง
เคยออกกฎมานะคะว่าห้ามพระพิสุสงฆ์เนี่ยใบ้หวยแล้วก็ดูดวงแต่
ชบุรีมีค่ะผู้หญิงคนนี้อายุยี่สิบเก้าปีเธอก็เลยไปดูดวงกับพระสงฆ์แต่
เป็นประเด็นทำให้เป็นเรื่อง Talk of the Town เพราะว่าต้องมีค่าครูใช่ไหมคะเธอลืมใส่ซองค่าครูเป็นเงินสี่ร้อยบาท
ปรากฏว่าพระสงฆ์รูปนี้ทวงค่ะก็เลยกลายเป็นว่าทะเลาะวิวาทกัน
เพราะพระสงฆ์ไปแช่งเธอบอกว่าให้วิบัติเพราะไม่ใส่ค่าครูให้
กลายเป็นคลิปนี้ให้คุณผู้ชมได้ดูเชิญค่ะ
โอ้โห ดุเดือดมาก ดุเดือดไหม
ค่ะตอนแรกเนี่ยสรรพนามที่แทนตัวเองคือหนูกับหลวงพ่อ
สักพักหนึ่งคุณกับฉันนะคะคือดีกรีความเดือดเนี่ยมันเพิ่มขึ้น

คุณผู้ชมเห็นแล้วนะคะผู้หญิงคนนี้ที่เป็นเจ้าของคลิป
แล้วก็เป็นคนที่เกิดปากเสียงกับหลวงพ่อเนี่ย
ถ่ายเอาไว้เป็นเจ้าของร้านสักคิ้วที่แถวปากท่อราชบุรีนี่แหละค่ะ
เธอบอกว่าเชื่อไหมว่าหลวงพ่อเนี่ย
โกรธที่เธอไม่ใส่ค่าครูให้เป็นเงินสี่ร้อยบาท
ถึงขั้นว่าฉีกซองต่อหน้าเธอไม่พอค่ะ
แช่งเธอให้วิบัติ พระแช่งคารวาสให้วิบัติคุณ โอ้โห
พอคลิปนี้มันปรากฏออกมาแน่นอนว่าคนไปวิพากษ์วิจารณ์เยอะมาก
คุณผู้ชมฟังตามมานะคะเพราะว่าเราได้มีโอกาสไปคุยกับทั้งสองฝ่ายแล้ว
ทั้งฝ่ายคารวาสและฝ่ายสมณเพศหลวงพ่อนะคะ
ผู้สื่อข่าวติดต่อไปที่เจ้าของคลิปชื่อว่าคุณแววตะวันลีเทียนอายุยี่สิบเก้าปีท่านนี้ค่ะ
คือเธอชี้แจงบอกว่าเมื่อวันที่สิบสองกันยายนที่ผ่านมา
พาแม่แล้วก็น้องไปดูดวงที่วัดจุดเกิดเหตุ
คือวัดสุกอารีธรรมารามตำบลวังมะนาวอำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรี
พอมาถึงคิวตนเท่านั้นแหละค่ะคือถึงคิวคุณแววตะวัน
ปรากฏว่าเจ้าหน้าที่วัดเนี่ยให้ไปเช่าพานเพื่อไหว้ครูก่อนดูดวงราคาหนึ่งร้อยบาท
จากนั้นเจ้าหน้าที่ได้หยิบซองยื่นให้เธออีกหนึ่งซอง
พร้อมกับบอกว่าซองนี้นะไว้ใส่ให้หลวงพ่อก็คือไว้ใส่เงินให้หลวงพ่อ
เขาก็เลยรับมาค่ะแต่คุณแววตะวันบอกว่ายังไม่ทันได้ใส่ซองเลย
เป็นจังหวะที่หลวงพ่อเนี่ยเรียกเข้าไปพอดีก็เหมือนว่าลืมหรือเปล่านะคะ ครับ
พอดูดวงไปสักพัก หลวงพ่อพูดว่า หลวงพ่อได้บอกกับ
คุณแววตะวันบอกว่าคุณแววตะวันเนี่ยดวงตกสุดเพราะขันครู
คือค่าไหว้ครูของหลวงพ่อเนี่ยสี่ร้อยบาทโยมยังไม่ได้ใส่ซองให้หลวงพ่อเลย
คุณแววตะวันก็เลยบอกว่าเดี๋ยวหนูใส่ให้ค่ะ
แต่ว่าหลวงพ่อกลับตอบมาว่าฉันไม่รับแล้วฉันไม่มานั่งดูดวงให้ใครฟรี
ของฉันมีครูของฉันมีครูคุณผู้ชมไปฟังคุณแววตะวันเขาชี้แจงหน่อยนะคะ แล้วบอกหลวงพ่อหนูทำผิดตรงไหนลุงนู่นนี่นั่นเขาบอกว่า ชีวิตมึงต้องวิบัติ พูดอย่างแบบเนี้ยเพื่อพอแค่คำนั้นคำเดียวหนูลุกขึ้นเลยแล้วหลวงพ่อทำไงรู้ไหม
ง้างมือจะตบด้วย อันนี้เป็นคำชี้แจงจากฝั่งคุณแววตะวันนะคะ
คุณผู้ชมต้องฟังความสองด้านนะคะเราเดินทางไปที่วัดสุขอรีธรรมารามจุดเกิดเหตุเลย
ไปพบกับพระรูปนี้ซึ่งปรากฏในคลิปค่ะชื่อว่าพระจินดาเขม ระโนนะคะ
อายุหกสิบเอ็ดปีพระที่ปรากฏอยู่ในคลิปพระจินดาบอกว่า
คือมันเกิดการเข้าใจผิด ที่คุณแววตะวันบอกว่า
หลวงพ่อเนี่ยเรียกร้องเงินสี่ร้อยบาทเรื่องนี้ไม่เป็นความจริง
ส่วนเรื่องของการฉีกซองหลวงพ่อทำไหมหลวงพ่อบอกยอมรับว่าทำจริง
แล้วก็ขอโทษกันไปแล้วแล้วก็ไม่รู้ว่าทำไม
ถึงต้องว่าโมโหขนาดขึ้นมึงขึ้นกูขนาดนี้นะ
แล้วขันครูนะโยมมาบอกว่าจะใส่ทีหลังโยมต้องคิด
สมมุติถ้าโยมเข้าเดินเข้าไปเซเว่นโยมไปหยิบของออกมา
แล้วโยมบอกเดี๋ยววันหลังจะเอาเงินมามาให้เนี่ยพนักงาน
นี่เปรียบเทียบนะพนักงานเขายอมหรือเปล่า
อย่างกับมาหาหลวงพ่อทำสังฆทานทำเสร็จแล้วกลับไปบ้าน
เอ้ามาใส่ซองทีหลังมันไม่ใช่ครับ
ฟังขึ้นไหมคะ อ่าไม่รู้ล่ะ
พระจินดาบอกว่าจริงแล้วเนี่ย
มันอาจจะไม่ใช่เรื่องนี้ก็ได้นะที่ทำให้คุณผู้หญิงเนี่ย
เขาไม่พอใจเพราะพระจินดาบอกว่าจริงแล้วเนี่ย
เบื้องลึกเบื้องหลังเนี่ยคือผู้หญิงคนนี้
แต่งกายไม่เหมาะสมที่จะเข้ามาในวัดแล้วก็นั่งไม่เรียบร้อย
พระจินจาบอกว่าเอ๊ะถ้าเกิดว่ามีคนถ่ายคลิปแล้วไปลงโซเชียล
ว่าพระอยู่กับโยมที่แต่งตัวไม่เรียบร้อยมันจะเสียหายกันทั้งสองฝ่าย
เพราะฉะนั้นแล้วตอนนั้นเนี่ยพระจินดาให้คนเนี่ยไปว่ากล่าวตักเตือนเธอ
นี่อาจจะเป็นสาเหตุหรือเปล่าที่ทำให้เธอไม่พอใจ
ไม่ใช่เรื่องของการเตือนเรื่องของค่าใส่ซอง โอ้แต่ฟังจากเสียงผู้หญิงเขาก็เป็นเรื่องของ
เงินใส่ซองนะไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของการแต่งกายเท่าไหร่
นะครับ อืมใช่ครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น พระสงฆ์ดูดวงไม่ได้นะคะ นะคะ
นะฮะแล้วก็จะไปบังคับให้โยมใส่ซองเท่านี้เท่านั้นไม่ได้นะ ไม่ได้ค่ะ
และพระสงฆ์จับเงินไม่ได้นะคะเออ